ที่กำแพงเพชรนะฮะมีมือดีครับเอายาเบื่อไปให้สุนัขกินในหมู่บ้านตายไปหลายตัว

ไม่รู้ว่าต้องการอะไรต้องการจะฆ่าหมาให้ตายเพื่อย้อนกลับมาชิงทรัพย์หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
แต่ชาวบ้านเขาทนไม่ได้แจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่ายังไม่รู้วัตถุประสงค์ของผู้ก่อเหตุนะครับ
นางจินตนาอ่อนเทศอายุสี่สิบสามปีเป็นชาวบ้าน
หมู่ที่ห้าตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองกำแพงเพชร

ในหมู่บ้านเนี่ยมีหมาถูกวางยาเบื่อตายหลายสิบตัวครับ
พร้อมกับบอกว่าช่วยมาดูหน่อยเถอะมาทำข่าวให้หน่อย
เพราะว่าตอนนี้นะไม่รู้ว่าทำไมมีคนร้ายมาวางยาเบื่อ
แล้วอยากจะให้คนร้ายหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ซะ

มีหมาในหมู่บ้านเนี่ยทั้งที่เธอเลี้ยงเอาไว้เป็นหมาของเพื่อนบ้านเองก็ดี
ทยอยถูกเบื่อตายครั้งละสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
ล่าสุดเมื่อวานมีถูกวางยาเบื่อตายอีกสามตัวครับ
วันเดียวนะฮะซึ่งหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองกำแพงเพชร
โดยเชื่อว่าคนร้ายที่วางยาน่าจะเป็นคนในระแวกหมู่บ้าน
แล้วก็บอกว่าสุนัขหมาที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ย
คนเราเลี้ยงมามันก็ต้องรักใช่ไหม

เมื่อถูกวางยาเบื่อตายก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา
ตอนนำไปฝังก็ร้องไห้ร้องห่มด้วยความอาลัยแล้วครับ

อยากจะให้คนที่ทำหยุดพฤติกรรมเหล่านี้เพราะไม่รู้ว่าทำไปทำไม
แล้วอยากจะให้ตามจับคนที่ก่อเหตุให้ได้
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ดูสายตาเขาสิว้าวอนสักขนาดนั้น